ท่านผู้ชมครับพิศนุโลกเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งส่งคลิปมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าอยากขอความเป็นธรรมทางด้านคดีหน่อยเธอถูกทำร้ายในที่ทำงาน
นี่นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยถูกเพื่อนร่วมงานเนี่ยใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงเข้าไป
จังหวะเธอบอกถึงขั้นจะปาดคอเลยนะ นี่มีเพื่อนร่วมงานมาดึงกันอีกนะฮะ
ช่วยกันดึงเอาไว้ไม่อย่างนั้นเนี่ยป่านี้ไม่รู้สงสัยอาจจะเสียชีวิตก็ได้
นี่กล้องวงจรปิดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่เมษายน
นี่เป็นจุดในครัวนะครับ เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดพิษณุโลก ท้องที่ของตำรวจนะฮะที่เธอไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะแต่เธอบอกคดีแม่ตำรวจจะให้เจรจากลายเก
อะไรประมาณอย่างเนี้ยเราก็ตามให้ผู้ที่บาดเจ็บ ชื่อหนึ่งนะครับทำงานที่ร้านอาหารแห่งนี้
เธอบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังล้างจานอยู่อยู่กับเพื่อนร่วมงานอีกสี่คน
ล้างจานอยู่สักพักนะครับคนที่แทงเธอทำร้ายเธอเนี่ยชื่อเร
เดินมาทางด้านหลังเอามีดมาด้วยแล้วแทงใส่ลำตัวเธอหลายครั้ง
เธอก็เอามือปัดพยายามต่อสู้ยื้อแย่งมีดจังหวะที่แย่งมีดกันอยู่นะครับ
คนเจ็บบอกว่า ฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยเงื้อมีดขึ้นมาถึงขั้นจะปาดคอเธอ
ดีที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยเข้ามาช่วยกันห้ามช่วยกันดึงได้ทัน
นี่นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน หลังจากนั้นเนี่ย มีตำรวจเขามาใช้บริการที่ร้านพอดี
พอรู้เหตุก็เลยมาระงับเหตุ เดี๋ยวดูนะฮะ ค่ะ
เสื้อวอร์มเนี่ยครับเขามาที่ร้านพอดีใช้บริการเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยเข้ามาระงับเหตุเธอบอกว่าไม่อย่างนั้นป่านี้เนี่ยไม่รู้จะตายไปแล้วหรือเปล่า
นี่นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอหลังเกิดเหตุเธอก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะ ส่วนคนก่อเหตุที่ทำร้ายเธอที่ชื่อเรนะ
เธอบอกว่าตำรวจพาไปโรงพัก ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เคยมีปากเสียง
ไม่เคยมีเรื่องกันเลยอืมอยู่ดีดีเนี่ยมาแทงเธอแบบนี้ค่ะ
ร่องรอยบาดแผลต่างนะครับเธอบอกเต็มตัวไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่เมษายน หกเมษายนนะเธอก็ได้รับอนุญาตจากหมอบอกให้ไปพักผ่อนรักษาตัวต่อที่บ้านได้
ออกจากโรงพยาบาลตำรวจก็เลย เรียกไปสอบปากคำสอบสวนแล้วก็นัดคู่กรณีมาที่โรงพัก
คนเจ็บที่ชื่อหนึ่งนะบอกกับเราบอกว่าพอมาถึงเนี่ย
ตำรวจให้เจรจากลายเกลี่ยกันปรากฏว่าฝั่งของมือแทงเนี่ยที่ชื่อเรบอกเธอว่า
ถ้าอยากได้เงินนะไปฟ้องเอาเธอก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นะก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วเธอก็ติดใจว่า
ทำไมตำรวจไม่แจ้งข้อหาแล้วจะให้เจรจากลายเกลี่ย
แต่พอไกลเกลี่ยแล้วมือแทงบอกอยากได้อะไรก็ไปฟ้องเอา
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
สพวัดโบดนะครับเจ้าของคดีที่พิศนุโลกนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในท้องที่นี้นะครับ ได้คุยกับร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับ
ตำรวจบอกว่านางสาวเรคนก่อเหตุเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยให้การบอกว่าที่ไปทำร้ายเขาไปแทงเขา
เพราะได้ยินนางสาวหนึ่งคนเจ็บไปพูดกับคนอื่น
บอกว่าเดี๋ยวร้านเนี่ยจะไล่เธอออก เธอก็เลยโมโหก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจยืนยันว่าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแจ้งแค่ทะเลาะวิวาสแล้วจะให้ไกลเกลี่ยนะ
แต่ตอนนี้ กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่โดยเฉพาะใบแพทย์ด้วย
เดี๋ยวเตรียมจะแจ้งข้อหากับนางสาวเรก็คือทำร้ายร่างกาย
แล้วถ้าดูใบแพทย์เนี่ยรอผลยืนยันนะครับ
ก็ต้องดูเพิ่มเติมว่าจะเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่
ส่วนเรื่องการไกล่เกลี่ยอันนี้คือการให้ไกล่เกลี่ยในแง่ของเรียกร้องความเสียหาย
ค่าเสียหายไม่ใช่คดีอาญา นี่คือภาพของคนที่ก่อเหตุนะครับ
ที่คนเจ็บบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ชื่อเรย์อยู่ดีก็มาแทงเลยเนี่ย
ไกลเกลี่ยตำรวจบอกว่านั่นคือเรื่องของทางค่าเสียหาย
ในเมื่อเขาไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้
จะต้องฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไปแต่ทางอาญาเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็อาจจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าได้ไปถึงขั้นนั้น
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานอกจากตรวจสอบเรื่องคดีให้แล้วนะครับ
จะได้ไม่ติดใจกันเนี่ยนะครับไปที่ร้านอาหารจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ไปคุยกับผู้จัดการร้านนะฮะผู้จัดการร้านให้ข้อมูลบอกว่า
ปมเหตุที่สองคนนี้เขาทะเลาะกันมีเรื่องกันถึงขั้นทำร้ายแทงกันแบบนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับทางร้านเลยนะครับเพราะทางร้าน
ไม่มีเรื่องที่จะเอาพนักงานคนไหนออก เป็นเรื่องความเข้าใจผิด
ปัญหาส่วนบุคคล แล้วหลังจากเกิดเหตุทางร้าน
ก็ยังไม่ได้ไล่ใครออกด้วย อย่างเป็นทางการยังไม่ได้ไล่นะ
แต่ทางร้านพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าก็คงจะต้อง
ไม่จ้างทั้งสองคนแล้วล่ะ ฝั่งของนางสาวเรคนก่อเหตุเนี่ย
อาจจะโดยปริยายเพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
เขาก็ขาดการติดต่อไปเลยทางร้านก็พยายามติดต่อไป
ทำไมไม่มาทำงานก็ติดต่อไม่ได้ เราพยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้นะครับ
เผื่อคุณเรอยากจะชี้แจงอธิบายอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ ส่วนคนเจ็บนางสาวหนึ่ง
ที่ร้านบอกว่ามาทำงานวันเดียวหลังจากเกิดเหตุออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้ทางร้านก็ตัดสินใจแล้วว่าอาจจะต้องไม่รับกลับเข้าทำงานทั้งคู่
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยพนักงานคนอื่นก็ขวัญเสียหมดนะครับ
ส่วนทางสาวหนึ่งคนเจ็บนะครับตอนนี้ยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับเรย์ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาทำร้ายเธอ
นี่คือคนเจ็บนะครับวันนี้เราไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ที่มาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเธอบอกว่าอยากได้ความเป็นธรรม
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ตอนที่เขามาทำร้ายหนูหนูไม่ได้ตั้งหลักคือหนูหันหลังให้เขา
เขาจับผมหนูแล้วเขาก็แทงเข้านี่แต่คือหนูปัดมือออกนะครับพี่
ซึ่งตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาทำหนูแค่นั้นเอง
รู้อีกทีมันเข้านี่แล้วแล้วพอดีมีมีน้องคนหนึ่งเข้าไปช่วย
เขาก็กลัวไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยหรอกพี่
ถ้าคนถือมีดนอกจากเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็หนูก็กำมีดตรงนี้
เขาแบบเขาทำเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอะพี่เขายังทำหน้าลอยอะ
คือแบบกูสะใจคือหนูไปทำอะไรให้เขาเหรอ
เราเคยคุยกันไหมก็เปล่าเราเคยมองหน้ากันไหมก็เปล่า
แต่ทำไมมาทำหนูหนูแค่อยากรู้ตรงนี้
แล้วทำไมตอนทำหนูทำไมดูเหมือนแบบสะใจเหมือนจะเอาหนูให้ตาย
หนูก็ไม่เคยไปพูดกับเขาหนูพูดแต่คนที่รู้ใจกัน
กับคนอื่นหนูไม่เคยพูดแล้วหนูก็ไม่เคยนินทาใคร
หนูไม่เคยมีปัญหากับใครในที่ทำงาน คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยลองไปถามข้อมูลจากเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันนะฮะ
เพื่อนร้านเดียวกันว่าเออตกลงสักสองคนนี้เขายังไงกันแน่
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ไปบอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้จัดการจะไล่ใครออกมันไม่จริง เพราะฉะนั้นเรื่องของคนเจ็บที่ร้องมาทางเราเนี่ย
เราตรวจสอบทางคดีให้แล้วตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เพิกเฉยนะครับ
รอแจ้งข้อหาตามขั้นตอนเรื่องไกลเกลี่ยก็คือ
เรื่องค่าเสียหายที่ต้องไปตกลงกันเองครับ